คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดอุทัยธานีคุณยายเล็กอายุหกสิบหกปีค่ะ
มาขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนบอกว่าช่วยหน่อย
อยากให้ช่วยตามหาลูกสาวสองคนนะคะพลัดพรากกันมานานกว่าสี่สิบปี
คุณยายคือคุยกับนักข่าวเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ
ด้วยความคิดถึงลูกสาวสิ่งที่ทำได้ก็คือมีตุ๊กตาสองตัว
มานอนกอดแทนลูกสาวอะค่ะ

อยากเจอจริงคุณ ยายไม่รู้ยายจะตายพรุ่งตายเย็นยังไง
ยายก็ไม่รู้ความตายมันก็บอกไม่ได้เนอะ
ยายเล็กจตุกูลอายุหกสิบหกปีนะคะยายก็ร้องไห้คุยกับทีมข่าว
บอกไม่รู้ตัวเองจะตายวันตายพรุ่งอยาก

ลูกสาวไม่ได้เจอกันมาสี่สิบกว่าปีแล้วลูกสาวสองคนนะคะ
คุณยายบอกว่าสิ่งที่แทนใจก็คือตุ๊กตาสองตัว นอนกอดให้หายคิดถึง
กอดตุ๊กตาแทนลูกสาว คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของยายเล็กนะคะ
อยู่ที่ตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพอไปถึงก็เนี่ยค่ะ
เห็นยายเล็กกอดตุ๊กตาอยู่สองตัวแล้วยายเล็กก็เล่าให้ฟังว่าสี่สิบปีก่อน
ตอนอายุสิบแปดแต่งงานกับนายสุนาสิมพรมที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
มีลูกสาวด้วยกันสองคนค่ะคนโตคือเด็กหญิงสุบงกฎหรือน้องเพื่อน
ตอนนั้นสี่ขวบนะคะครับคนเล็กคือเด็กหญิงสุวิภาหรือน้องวิ
คือตอนนั้นอายุสองขวบ ทีนี้ผ่านไปสักหกปีอดีตสามีเปลี่ยนไป
เริ่มทำร้ายร่างกายจนต้องหนีไปอยู่บ้านญาติ ยังถูกตามมาทำร้ายร่างกายอีกขู่ด้วย
ถ้าไปอยู่ที่ไหนอยู่บ้านหลังไหนจะตามไปเผาบ้านให้หมด สุดท้ายยอมออกมาจากบ้านตัวเปล่า
ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายสักใบของลูกสาวทั้งสองคน คือตอนนั้นคนโตคือสี่ขวบคนเล็กคือสองขวบใช่ไหมคะ
ครับ คือคิดถึงลูกมากอยากเจอลูกแต่กลัวคำขู่ของอดีตสามีไงคะ
มีครั้งหนึ่งด้วยความคิดถึงไม่ไหวและอยากเจอมาก
นั่งรถไปหาที่อำเภอบรบือแต่ไม่เจอเพราะว่าที่ตรงนั้นถูกขายไปแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่กลัวเวลาตามหาลูกก็คือกลัวว่าลูกจะรังเกียจแม่
กลัวว่าลูกจะไม่อยากเจอแม่ กลัวลูกจะไม่รัก
แต่แม่คนนี้อยากบอกว่ารักลูกทุกวินาทีขอแค่ได้กอดลูกก็พอ
เมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนค่ะไปตลาดนัดแถวๆบ้าน

เพราะตอนเด็กเป็นเด็กเรียบร้อยซื้อมาสิบห้าบาท
ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเอาตุ๊กตามานอนกอดแทนลูกสาว
บางครั้งก็วางไว้ข้างตัวบางครั้งก็ห่มผ้าให้เลยนะเหมือนเลี้ยงลูกอะ

อยากเจอลูกอยากอยากกอดลูก
จริงยายอยากกอดยายอยากกอดลูก
ก็อยากจะกอดเขาอยากขอโทษว่าแม่ไม่ได้ดูแลหนู
แม่ขอบคุณแม่ใหม่หนูนะที่เขาดูแลหนูมาอย่างดีแค่นี้แหละจ้ะ
คือเราไม่ต้องยายไม่ต้องการอะไรกับลูกแต่ว่า
อยากได้เท่านั้นอยากได้กอดลูกอยากให้ลูกรู้ว่าเออยังมีแม่หรือ
หรือหรือหรือว่าเขาจะไม่รับว่าเราเป็นแม่กลัวเขาจะ โกรธเราหรืออะไรอย่างนี้
ยายเล็กบอกเลยว่าก็ไปไหว้พระขอพรขอให้ได้เจอลูกสาวนะคะ
บางทีก็ไปบวชชีเดือนนึงอธิษฐานขอพรขอให้ได้เจอหน้าลูกสาวก่อนตาย
บางครั้งก็ฟังวิทยุ แล้วเขาบอกว่าถ้าเขียนเลขสี่ห้าหกเอาไว้ในบ้านจะโชคดี
แกก็ทำตามคืออะไรที่ว่าดีแกทำหมดอะค่ะ
เนี่ยเขียนไว้รอบบ้านที่เสาบ้านผนังบ้านตู้เสื้อผ้า
สี่ห้าหกเห็นไหมคะแล้วก็ขอพร
คือทำทุกอย่างอยากเจอลูกสาวมาก
ทีมข่าวไปที่ร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้ว
ไปเจอกับนางจุลาลักษณ์หรือป้าปุ้ยอายุหกสิบปี
หลานของลุงสุนาอดีตสามีของป้าเล็กค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสามสิบแปดปีก่อน
ลุงสุนาหอบลูกสาวสองคนมาให้
นางจัญญาณผู้เป็นแม่ของลุงสุนาก็เลยเลี้ยง
แต่เขาหายกันไปสิบกว่าปีแล้วนะ
แล้วกลับมารับไปเลี้ยงดูต่อ
ปัจจุบันน้องเพื่อนกับน้องวิมีครอบครัวแล้ว

รู้ค่ะว่าใครเลี้ยงดูอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย

ก็คือไปเจอหลานของลุงสุนาไงคะครับ
หลานบอกอ๋อเด็กสองคนลุงสุนาหอบมา

เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวาน เมื่อสิบปีก่อน
ล่าสุดตอนที่ได้คุยกับยายเล็กเนี่ย
ก็เตรียมจะพาลูกสาวสองคนไปเยี่ยมนะ
ยอมรับว่าลุงสุนาโมโหร้ายมาก คือตัวนางจันยานเองขนาดแบบ
ลุงสุนานะยังบอกเลยว่าเออเคยจะโดนทำร้ายเหมือนกัน
เคยโดนแบบเกือบเอามีดแทง

ก็อยากให้สังคมเข้าใจนะ

แกก็คงตายด้วยฝีมือของผัวตัวเองล่ะ
ก็เข้าใจอะเข้าใจยายเล็กที่หนีไป

นางสาวสุวิภาสินพรมหรือวิค่ะ
ตอนนี้อายุสี่สิบสามปีแล้ว
ลูกสาวคนเล็กของยายเล็กนะคะ
ก็บอกว่าดีใจมากเลยที่รู้ว่าแม่ยังคิดถึง
เดี๋ยวหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จจะไปหาแม่
ว่าน่าจะเป็นช่วงหลังปีใหม่
อยากจะบอกแม่ว่าไม่ได้ลืมบุญคุณ

ตอนนี้ลูกสบายดีค่ะ ดีใจที่เพิ่นยังคิดฮอดเรา
เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นล้มหายตายจากไปแล้วก็เลยบ่ได้ไปติดตามข่าวอีหยังก็อยู่กับแม่ผู้นี้อยู่จั่งซี้แหมจ้ะมีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ ก็หาโอกาสว่างจ้ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วพุ่นล่ะฝากบอกเพิ่นว่าก็ให้สุขภาพแข็งแรงก็ระลึกถึงบุญคุณเพิ่นอยู่จ้ะแต่ว่าอยู่พี่ก็สุขสำบายดีอยู่
บ่มีหยังให้ห่วงดอก บ่มีเพิ่นมื้อนี้กับบ่มีเพิ่นกับบ่มีมื้อนี้คือว่าล่ะจ้า แต่ว่ามีเพิ่นกับบ่มีเฮา แต่เมื่อกี้พอเห็นภาพเทียบกันเนี่ย ลูกสาวกับกับยายเล็กใช่ไหม เออนี่เห็นไหม โอ้สำเนาถูกต้อง หน้าคล้ายกัน ค่ะ นี่ ยายเล็กบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหรอสี่สิบกว่าปีแล้วค่อยตามหานะอย่างที่เราเล่าไป
ไม่มีเพลินไม่มีเมนี

ส่วนแม่เลี้ยงค่ะนางม้วยอายุหกสิบห้าปีบอกว่า
ตอนนั้นนายสุนาพาลูกสาวสองคนมาอยู่กับเธอ
เธอก็เลี้ยงรักเหมือนลูกสาวแท้คนที่ใส่แว่นตาท่านนี้นะคะ
เออแต่ก็หน้าเหมือนแม่เลี้ยงนะเออเห็นไหม
บอกรักมากรักเหมือนลูกแท้เลย

ใช่ค่ะลูกสาวคนโตเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ
ดีใจนะที่แม่ของลูกเลี้ยงทั้งสองคน
ยังมีชีวิตอยู่แล้วคิดถึงแล้วก็อยากเจอ

ยายเล็กก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ที่ช่วยทำให้ยายได้รู้ชะตากรรมของลูกสาวสองคนว่าเขาอยู่ดีมีสุข
แค่รู้ว่าเขาอยู่ดีมีสุขก็ก็สบายใจไประดับหนึ่งแล้วเนาะ ครับ
หลังจากนี้ก็คืออยากเจอนะคะก็ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เจอตัวเป็นเป็น
แต่นี่คือข่าวดีที่สุดในชีวิตของยายคงไม่ต้องกอดตุ๊กตาแล้ว
เดี๋ยวถ้าได้เจอจะกอดลูกสาวทั้งสองคน อ่า
ขอให้ทุกคนที่ช่วยยายมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณยายยกมือไหว้ขอบคุณเลยอะค่ะ
อ่า เดี๋ยวคงอีกไม่นานอะ เดี๋ยวคงจะได้เจอเห็นบอกน่าจะหลังปีใหม่ใช่ไหมคะ
รอเกี่ยวข้าวหน่อย ลูกสาวเป็นคนอยู่กรุงเทพ อืม ค่ะ